อีกหนึ่งความสำเร็จของสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ
ที่สามารถเพาะพันธุ์เจ้าเก้งเผือก

ที่ได้จากพ่อพันธุ์พระราชทานหนึ่งเดียวในภาคเหนือ
หลังจากที่เพาะพันธุ์สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็มีการเตรียมที่จะประกวดตั้งชื่อค่ะ
ชิงเงินรางวัลรวมถึงบัตรเข้าสวนสัตว์เชียงใหม่ฟรีด้วยนะคะ ครับ
แต่ว่าจะบอกว่าการจะตั้งชื่อได้นะ
ต้องดูชื่อของพ่อและแม่ของเขาก่อน

เกิดจากเก้งเผือกคุณพุทธอายุแปดปี

จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน
ให้ไปเลี้ยงไว้ที่สวนสัตว์ดุสิตเมื่อปี สองพัน
กับเก้งเผือกแม่อิง
เป็นเพศเมียอายุ สาม ปีของสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
เก้งเผือก คุณพุทธกับแม่อิง ลูกเก้งตัวนี้ชื่อน้องพิงพัก อ่า เออ คุณพุทธกับแม่อิง ลูกจะชื่ออะไร อะ นึกเอาไว้นึกเอาไว้ ซึ่งนี่ก็เป็นความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์เก้งเผือกตัวที่ ห้า ของสวนสัตว์แห่งนี้นะคะ เพราะว่าเก้งเผือกถือกำเนิดขึ้นได้น้อยมาก
ซึ่งลูกเก้งเผือกเพศผู้ตัวนี้ก็มีความสมบูรณ์แข็งแรงดีมาก
อยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากเจ้าหน้าที่

พร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมความน่ารักของลูกเก้งเผือกตัวนี้ได้แล้วนะคะ
ล่าสุดทางสวนสัตว์ก็จัดกิจกรรมค่ะ
เชิญชวนเด็กร่วมประกวดตั้งชื่อลูกเก้งเผือก
เพื่อชิงรางวัลเงินสด สองพัน บาท
แล้วก็บัตรเข้าชมสวนสัตว์เชียงใหม่ฟรีหนึ่งปี
สำหรับลักษณะทั่วไปของเก้งเผือกนะคะ

แต่ว่ามีสีขาวเผือกทั้งตัวเลยค่ะ

ก็คือจะชอบอยู่ตามลำพังตัวเดียว
ปัจจุบันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ นะครับ